ทางนี้ก็จะไปทางนู้นก็จะมาสุดท้ายบรรจบกันตรงกลางเป็นอุบัติเหตุแบบนี้นะครับ
มอเตอร์ไซคันหนึ่งจะออกขวามอเตอร์ไซคันนี้ก็จะ มา ซ้าย ชน อะ

อันนี้แยกนี้มันกี่แยกกันแน่
เพราะว่านู่นตรงนู้นมันมีถนนอีก
มันจะห้าแยกเหรอหรือยังไง

บางคนบอกว่าเหมือนแยกวางขา เห็นไหม

แต่ทีนี้โอ้โหคันนู้นก็จะมาคันนี้ก็จะไปเนี่ย
อันตรายแล้วชาวบ้านบอกว่าเกิดเหตุบ่อยครั้งนะครับ
ส่วนคนที่บาดเจ็บที่ขี่มอเตอร์ไซค์กันมา

นักเรียนหญิงสองคนขี่จักรยานยนต์เวฟสีแดงกลับจากโรงเรียน
ในตัวอำเภอเมยวดีที่มุ่งหน้าไปบ้านหนองสะดาวนะครับ
มุ่งหน้าเข้าตัวอำเภอเมยวดีนะครับ
เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุตรงนี้นะฮะก็เกิดการ ปะทะกันตรง
เพราะว่ามาชนกันตรงนี้เลยนะครับ
ส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสามคนนะฮะก็คือนักเรียนหญิงสองคน
อายุ สิบหกถึงสิบแปด ปีมีแผลถลอกตามร่างกายและมีแผลฉีกขาดบริเวณใบหน้าด้วยนะครับ
ก็มีการประถมพยาบาลเบื้องต้นก่อนรีบส่งโรงพยาบาลเมยวดี
ส่วนอีกหนึ่งรายเป็นชายคนที่ขี่รถจักรยานยนต์มา
นำตัวส่งโรงพยาบาลเมยวดีไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะตำรวจสพเมยวดีเนี่ย
ตรวจสอบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เฉียวชนกันเออบางชาวบ้านเขาบอกว่า
เขาเรียกห้าแยกเหรอ เรียกห้าแยกเพราะอะไรถ้าคุณดูจากคลิปดีๆนะคุณนะ
มันมีสวนกันมาสองทางแบบนี้แล้วจะเห็นตรงที่เป็นสามเหลี่ยมไหมนู่นน่ะ อ่า อ่าอ่า
ตรงที่เป็นเหมือนเกาะกลางสามเหลี่ยมนั้นตรงนั้นก็สามารถที่จะมีรถไปได้อีก
มันเลยกลายเป็นห้าแยกตรงนี้ นะฮะเป็นห้าแยกถนนที่ตัดกับทางเข้าหมู่บ้าน
หน้าตลาดพนมรุ้งที่เมยวดีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ปรากฏว่าบาดเจ็บทั้งสองฝั่งพนักงานสอบสวนก็ตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
สอบสวนพยานแวดล้อมแล้วก็ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานนะครับแล้วก็ที่สำคัญคุณ
ก็คือชาวบ้านร้องเรียนมาแยกนี้มันวัดใจกันจริงไม่รู้จะให้เธอไปก่อน
ฉันจะไปก่อนดีต่างฝ่ายต่างมาแล้วมันถึงทางแยกตรงนี้นะ
อีกคนนึงเขาก็จะไปขวาฝั่งนู้นเขาก็ตรงมา
มันก็เลยเกิดเป็นอุบัติเหตุบ่อยครั้งนะฮะ
เชื่อว่าคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยตรงนี้เขาเป็นคนในพื้นที่เขายังชนเลยนะ
ลองเป็นคนนอกพื้นที่นี่มาตรงนี้งงไปเลยนะคะ
ฝากเจ้าหน้าที่ด้วยนะฮะเราก็ย้ำนะฮะ
แยกตรงหน้าตลาดพนมรุ้งเมยวดีนะครับที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะ